ไซส์อะไรมันอัพมันใหญ่ขึ้นไปหรือเปล่านะ
ใหญ่อยู่หลายส่วนอยู่นะ

นั้นไม่พูดถึงแล้วกันนะคะแต่ขอพูดถึงสาวคนนี้แล้วกันค่ะ

ช่วงนี้นอกจากกระล่ามท้องแน่นนะคะ

ที่สำคัญหน้าอกหน้าใจเป็นยังไงคุณช่วงนี้ โอ้โห เหมือนมัน

โตขึ้นถึงกับพูดไม่ถูกเลยทีเดียว
นะคะคุณแต่งานนี้เจ้าตัวขอเคลียร์เองยอมรับตรงไปตรงมา
ว่าที่เห็นหน้าอกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมขนาดนั้นนะคะ
ได้มาเพราะฝีมือคุณหมอค่ะคุณ

ฉันจะ เบะปากมุมคว่ำแล้วนะ ทำไม เออนะคะ

ส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ไม่ได้หวังว่าจะต้องอัพไซต์ให้อลังการงานสร้าง
หรือว่าจะเลือกเดินสายเซ็กซี่หรือเปล่า

แต่อย่าไปโฟกัสที่เรื่องไซส์หน้าอกอะไรขนาดนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม

น่าจะเป็นเพราะว่ากลายเป็นไอดอลให้กับคุณสาวค่ะ
ในเรื่องของการออกกำลังกาย

แล้วก็หากจะพูดกันถึงเรื่องศัลยกรรมนะ

เพราะว่าเมื่อสามปีก่อนก็เคยยอมรับนะ
ว่าไปกรีดปากให้สวยได้รูปมาก่อนแล้วค่ะคุณ

หนุ่มเนี่ยรับรองว่ามีเข้ามาจีบแน่นอน
เพราะเป็นยังไงบ้างโอ้โหเมื่อกี้ละสายตาไม่ได้จริง

เทคนิคการออกกำลังกายต่างแล้วก็ดูมุมภาพเวลาถ่ายภาพยังไงให้สวยแล้วก็มั่นใจ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดูแลรูปร่างได้ดีทั้งอาหารการกินแล้วก็เคล็ดลับการออกกำลังกายต่างๆด้วย
พัฒนาการชัดมากเลยแต่ก่อนนะจะเป็นไงผอมแห้งนะไม่ค่อยมี ทรวดทรง ใช่
เดี๋ยวนี้กล้ามท้องมานะคะแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่มีสุขภาพดีด้วย